คุณผู้ชมคะทีนี้เรื่องของหน้ากากอนามัย

คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากจริงนะคะ
บอกพี่กัดมาบางคนบอกว่าหาซื้อไม่ได้หาซื้อยาก
บางคนบอกว่าซื้อมาราคามันก็สูงกว่าปกติ
จริงเรื่องนี้นายกบอกนะบอกว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยมันไม่ขาดตลาด
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเจอว่าที่ไหนเนี่ย
หน้ากากอนามัยแพงแจ้งมาได้เลย
เพราะว่าตอนนี้มันมีโทษแล้วนะ เรื่องของการกักตุนเรื่องการโก่งราคา ใช่ครับ
บอกว่าไปเจอมากับตัวคุณผู้ชมว่าแพงไหมหน้ากากแบบนี้
สีเขียวขาวปกติธรรมดาเนี่ยค่ะ ซื้อมา สี่ ชิ้น
บาทกว่าเนี่ยค่ะ คือมันเป็นหน้ากากอนามัยธรรมดา
เอาจริงคุณทัศนัยดิฉันเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่เลย
ตอนเข้ารายการนี่แหละคือเป็นหน้ากากอนามัยแบบมีลวดลาย
ครับกระตรงการ์ตูนก็ว่าไป ใช่แต่ว่าดิฉันได้มาตกชิ้นละสิบบาท
อันนี้คือเข้าใจได้ว่ามีลวดลายแต่แบบนี้มันเป็นหน้ากากอนามัยธรรมดาเลย
ติดป้ายราคาไว้ด้วยเห็นไหมนั่นน่ะห้าสิบบาท
แล้วก็เขียนว่ามีใครให้ถูกกว่านี้ไหมบอกแอดหน่อย
อกจากจะหาซื้อยากราคามันแพงจริง
เนี่ยไปตามหาหน้ากากอนามัยร้านเดิมแอดเคยซื้อสี่ชิ้นยี่สิบบาท
ตอนนั้นตกชิ้นละห้าบาทถูกไหมแต่ว่าตอนนี้สี่ชิ้นเหมือนเดิมเลยนะ
แต่ราคามันพุ่งไปเป็นเท่าตัวค่ะเพราะขายห้าสิบบาท
ติดแฮชแท็กไวรัสโคโรนาไวรัสอู่ฮั่นเนี่ยติดแฮชแท็กแบบนี้
ทีนี้พอโพสต์นี้มันแชร์ไปคนก็คอมเมนต์
เรื่องหน้ากากอนามัยเรื่องราคาแพงเยอะเลย
มีคนโพสต์คนนึงเนี่ยนะคะเขาบอกว่าหน้ากากอนามัยแบบกล่อง
คุณนึกภาพออกไหมที่มันเป็นแบบกล่อง ห้าสิบ ชิ้น เป็นแพ็ค
ใช่แบบนี้ปกติเนี่ยกล่องนึงมันสามสิบห้าบาทเองนะ
ชิ้นหนึ่งไม่ถึงบาทนะคะไม่กี่สตางค์เท่านั้นเอง
ปัจจุบันไอ้กล่องแบบนี้ราคามันแพงขึ้นเกือบยี่สิบเท่า
คือหาซื้อยากเข้าไปดูในเว็บพวกเว็บช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ
กล่องแบบนี้เขาขายกันนะกล่องสี่ร้อยบ้างห้าร้อยบ้าง
มีไปถึงหกร้อยห้าสิบเลยนะคุณ
แล้วหลายคนเขาช่วยกันชี้พิกัดค่ะ
บอกว่ามีร้านไหนบ้างที่ยังมีจำหน่ายหน้ากากอนามัย
นี่เป็นร้านขายยาแถวงามวงวาน
เขาขายแบบกล่องกล่องนี้สิบห้าชิ้นกล่องหนึ่งก็ร้อยห้าสิบบาท
ก็ตกสิบบาทต่อชิ้นบางคนยังบอกว่าอุ๊ยสิบบาทต่อชิ้นมันก็แพง
แต่จะไม่ซื้อก็ไม่ได้มันหายากเหลือเกิน
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเราให้พื้นที่ทางไลน์หน้าจอตรงนี้ด้วย
เผื่อร้านไหนยังมีหน้ากากอนามัยอยู่

ฝากร้านได้เผื่อให้คุณผู้ชมไปอุดหนุนไปซื้อกัน

ใช่ค่ะ ทีนี้ราชกิจจานุเบกษาเขาก็มีการเผยแพร่ประกาศออกมานะคะ
เรื่องของหน้ากากอนามัย
ใบสังเคราะห์เพื่อผลิตหน้ากากอนามัยรวมถึงเจลล้างมือ
ให้เป็นสินค้าควบคุม หนึ่ง ปี
มีผลบังคับใช้ทันทีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ถ้าเกิดไปตรวจสอบแล้วพบว่ามีการกักตุลสินค้าในปริมาณมาก
แล้วเอามาขายขายแบบโก่งราคาขายแพงเกินจริงเนี่ย
มีโทษนะคุณผู้ชมจำคุกไม่เกินเจ็ดปี
หรือว่าปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
อันนี้มีโทษนะเพราะฉะนั้นห้ามกักตุลห้ามโก่งราคา
เพราะว่าตอนนี้ผู้บริโภคอย่างเราเองก็เดือดร้อน
กับเรื่องทั้งฝุ่น สองจุดห้า แล้วก็ไวรัสโคโรนามากพอแล้วนะคะ

มันก็คงไม่มีปัญหาอะไรหรอกมันคงมันมีการผลิตอยู่แล้วต่อเนื่องอยู่แล้ว
นี่ความต้องการเขาเยอะค่ะดิฉันมีโอกาสติดต่อกับโรงงานเลย
คือจะขอซื้อเป็นกล่องนี่แหละโรงงานเขาบอกว่า
รู้ไหมที่จีนมาเหมาไปสองล้านกว่าชิ้น